ค่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องแม็กเวลค่ะ
ขวบแล้วนะคะเป็นลูกชายของคุณไม้พี่รัฐนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะคุณพ่อเขาเซอร์ไพรส์ด้วยการทำบุญใหญ่ด้วยนะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะคุณผู้ชม
เขาจะจัดงานกันเนอะภายในครอบครัว
แต่ว่าอย่างที่ทราบเนี่ยค่ะตอนนี้มันไม่สะดวกที่จะเจอกันนะคะ
ไมค์เขาก็เลยโพสต์รูปเก่าคู่กับลูกชายนะคุณผู้ชม
พร้อมกับแนบสลิปการโอนเงินเพื่อเข้ามูลนิธิต่าง
เพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ
ทั้งหมดสามมูลนิธิด้วยกันค่ะ
เป็นจำนวนทั้งหมดสามแสนบาทคุณผู้ชมนะคะ
พร้อมทั้งยังมอบทุนการศึกษานะคะ
โดยไม้นะคะก็เขียนบรรยายความรู้สึกบอกว่า
ต่อให้ปีนี้เราไม่ได้เจอกันแต่เขาก็ยังรักและคิดถึง

ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะสัญญาว่าจะจัดงานวันเกิดด้วยตัวเองแน่นอน
ค่ะทางด้านคุณซาร่าคาซิงกินี่นะคะซึ่งเป็นคุณแม่
ค่ะ ก็โพสต์คลิปวิดีโอนะคะ ตอนพาน้องแม็กเวลไปทำบุญวันเกิด
ค่ะนะคะก็เป็นครบรอบเจ็ดขวบ
นี่แหละค่ะนะคะแล้วก็กลับบ้านมาจัดปาร์ตี้เล็กคุณผู้ชมในทีมซุปเปอร์ฮีโร่
นี่แหละค่ะแบบว่าเบาเล็กนะคะให้พอชุ่มชื้นใจนะคะ
โดยก็มีน้องเอเมลี่ลูกสาวคนเล็กนะคะก็มาร่วมแจมด้วยค่ะ
ทางฝั่งนะคะคุณลุงคุณก๊อฟพิชยานะคะพี่ชายของไม้ค่ะ

ประมวลภาพน่ารักของหลานเนี่ยแหละ

ช่วงนี้ก็เชื่อว่าหลายครอบครัวคิดถึงกันนะคะ
ก็คงจะได้เอารูปเก่ามาลงกันไปนะคะ
แล้วก็อาจจะต้องแยกห่างๆกันนะคะ แต่ว่าความรักความห่วงใยก็ยังมีถึงต่อกันได้เนาะ อืมค่ะใช่ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ